พี่ต้นพี่เบิร์ตจำนี่ได้ไหม นอนนอน

มีคนจองไปหมดแล้วนะคะคือ

เขาประกาศขายไดโนเสาร์นั่นน่ะทั้งหมดสิบเอ็ดตัว
ก่อนหน้านี้เฮียตันโออิชิมารับไปแล้วซื้อไปแล้ว
ล่าสุดค่ะคุณเอ๋คุณเอ๋เป็นใคร
ชนสวัสดิอัศวะเหมคุ้นไหมประธานหอการค้าสมุทรปราการ

เออสมุทรประการนะคุณผู้ชม
และไม่ต้องดราม่านะสมุทรปราการคุณ

ราชาเทวะยังมีปัญหาอยู่เลยคุณนี่คุณใช้งบหลวง คุ้มอีกหรือเปล่า
อย่าดราม่าค่ะคุณผู้ชมพี่เอ๋ฝากประกาศดังเลยนะคะ
ผมควักเงินส่วนตัวนี่งบส่วนตัวของผมค่ะ
ไปซื้อมาทั้งหมดหกตัวนะคะ
เพื่อนำมาจัดแสดงนิทัศกาลความรู้ทางวิทยาศาสตร์
บริเวณอุทยานการเรียนรู้หอชมเมืองตามวัตถุประสงค์
แต่ยังไม่ได้มีกำหนดการที่แน่ชัดว่าจะเปิดให้เข้าชมเมื่อไหร่
แต่เอามาก่อนเอามาก่อนนะคะอยากให้เด็กเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้นโอ้ไม่รู้แหละว่าจะเปิดเมื่อไหร่
แต่ฉันไปแล้วตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะคะ
เดินทางมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
บอกว่าไดโนเสาร์ทั้งหมดน่าจะมีประโยชน์กับเด็ก
ที่จะมาศึกษาเรียนรู้ในอนาคต
ที่นี่อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการก็เป็นไปได้นะคะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งพี่เอ๋ชนสวัสดิอัศวะเหม
แกบอกว่าแกควักเงินส่วนตัวนะจ๊ะ หกตัว ใช่โอ้
กี่ตัวนะรอบนี้หกตัว ตัวมัน เริ่มทั้งนั้นเลย หก ตัว ค่ะ ค่ะ อ่า ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรนะฮะ
มีคุณผู้ชมบอกว่าคุณปุ้ยชี้ข้างก็ได้ไม่ต้องชี้ข้างหลังคงจะหมายถึงไดโนเสาร์
เออ ก็ยังดีที่เป็นไดโนเสาร์